มีข้อมูลจากคุณวิทยาสุริยวงศ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ
ซึ่งก็ได้มาพูดถึงกรณีกรณีเรื่องของคดีข่มขืน

อธิบดีกรมราชธรรมให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
ว่าในคดีข่มขืนนั้นถ้าหนึ่งรับสารภาพ
ศาลก็อาจจะพิจารณาลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามที่กฎหมายระบุไว้
หรือสองระหว่างรับโทษก็สามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ตามสิทธิ์
โทษสูงสุดประหารชีวิตนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ว่าจะลงโทษขั้นสูงสุดหรือไม่
ปัจจุบันคดีข่มขืนได้รับโทษเพียงจำคุกเท่านั้น
ประเทศไทยไม่มีการประหารชีวิตมานานแล้วถึงแม้ว่าเรายังมีโทษประหารชีวิตอยู่นะคะ
ปัจจุบันมีนักโทษค้างบัญชีประหารชีวิตอยู่ประมาณ สี่ร้อย คน
แต่คุณผู้ชมดิฉันมีข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับการโอนคดี
ในกรณีที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนแต่มีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมรุนแรง
เป็นข้อมูลจากคุณธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม

เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายสื่อเลยนะคะในเรื่องนี้
ท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมยืนยันแบบนี้ว่าสามารถโอนคดีจากศาลเยาวชนและครอบครัวไปพิจารณาเป็นคดีธรรมดาได้แต่มีหลักเกณฑ์แบบนี้ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุมีการวางแผนเตรียมการมาก่อน
มีลักษณะอุกอาจโหดร้ายทารุณ
ผลที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงหรือเกิดความเสียหายต่อสังคมโดยรวม
กระทำโดยขาดความเห็นอกเห็นใจเหยื่อ
เคยมีประวัติการกระทำความผิดในธรรมนองเดียวกันมาก่อน
ไม่ว่าจะถูกจับกลุ่มหรือไม่
ดังนั้นกรณีคดีที่พัทธลุงเนี่ยถ้าดูตามหลักเกณฑ์ที่ท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมถือว่า

เพราะว่าเขาเคยมีประวัติด้วย
ถูกแต่ท่านรองประหลักกระทรวงยุติธรรมบอกแบบนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะโอนคดีไปสู่ศาลธรรมดาได้ ตามหลักเกณฑ์ที่ว่านี้ ค่ะ
แต่ถ้าผู้ก่อเหตุเป็นเด็กและเยาวชน
จะไม่ลงโทษประหารชีวิต
สารจะต้องลดโทษให้สูงสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งก็จะเหมือนกับกรณีที่ประเทศอินเดีย

เยอะมาก คืออินเดียเขามีข่มขืน
แต่ว่าในเรื่องนี้ไปทับซ้อนกับเรื่องของสิทธิสตรีด้วย
เขาแก้โทษแล้วแก้เรื่องของกฎหมายแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ว่าถ้าผู้ก่อเหตุคดีข่มขืนเป็นเยาวชน
ก็จะเพิ่มโทษจากเดิมลงโทษประมาณสามปี
ตอนนี้เพิ่มเป็นเจ็ดปีเป็นอย่างน้อยแต่เหมือนกัน
แต่เขาจะไม่ลงโทษประหารชีวิตเด็กและเยาวชน

คุยกันในเรื่องนี้กับคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะ
ที่ออกมารณรงค์ในเรื่องของข่มขืนเท่ากับประหารชีวิต

แล้วพอมีคดีนี้ออกมาคุณบุ๋มก็รณรงค์อย่างต่อเนื่อง
ดิฉันตามไอจีคุณบุ๋มอยู่แล้วก็เห็นการรณรงค์มาโดยตลอด

พี่บุ๋มสวัสดี ค่ะ ค่ะ เอ๊ะพี่บุ๋มคะได้ไปเยี่ยมเหยื่อที่ถูกข่มขืน สวัสดี ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มเองรู้สึกยังไงบ้างกับสังคมที่มีคดีเรื่องของข่มขืนเกิดขึ้นแบบนี้
คือเราคงบอกว่าเป็นเรื่องที่ยังไงก็รับไม่ได้หรอกนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วสังคมเนี่ยควรจะต้องช่วยกันดูแล
แล้วก็เอ่อเราเราต้องสอนจริงๆ เราต้องสอนตั้งแต่ อย่างที่ขึ้นขึ้นใบอะค่ะ ขึ้นขึ้นหน้าปะปะปะในไอจีว่า
สังคมสมัยนี้เราทำไมเราต้องสอนให้ผู้หญิงระวังตัวแทนที่จะสอนให้ผู้ชายไม่ทำข่มขืนกับผู้อื่น
ก็เป็นเรื่องที่จริงๆผมว่ามันก็ไม่มีใครรับได้หรอกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาชญากรรมแบบนี้ด้วยอะค่ะ
เสียงจากประชาชนตอบรับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ

แต่ก็จะมีผู้ชายบางคนที่ไม่เห็นด้วย
ค่ะก็จะออกมาบอกว่าหนึ่งผมเป็นคนยั่วยุเอง
ผมก็จะบอกว่าถ้าบุ๋มยั่วยุเองเนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนคนอื่น
ค่ะ อ่าก็จะบอกว่าเออช่วยตัวเองไปมันก็เป็นระบบนั้น
คุณคือไม่มีใครมีสิทธิ์ข่มขืนคนอื่นโดยเฉพาะเยาวชนคุณไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนเด็ก
เพราะมันสร้างแผลให้กับเขาแล้วคุณไปฆ่าเขาเนี่ยครอบครัวเขาจะอยู่ยังไง

มันมันมีสิทธิ์อะไรในการอ้างอย่างนั้นนะคะมันแค่ข้ออ้างของผู้กระทำความผิดเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ เนี่ยเอ่อก็จะมีบางส่วนที่บอกว่าเอ้ยวิธีการก็แค่การเปลี่ยนกฎหมายที่ผมไปยื่นเรื่องเนี่ย ค่ะ
ซึ่งโอเคมันเปลี่ยนกฎหมายใน สิบสี่ กุมภาพันธ์เมื่อปีที่ผ่านมา
ในราชกิจจานุเบกษานะคะ แต่เขาก็เปลี่ยนแค่โทษปรับ
เพราะต้องเข้าใจว่าส่วนใหญ่ในในผู้ที่เปลี่ยนกฎหมายก็ผู้ชายอะเนาะ
แล้วก็ เอ่อ เราแต่เราก็ถือว่าเออมันก็ยังมีการยอมรับ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากสามสิบกว่าปีที่มันไม่เคยมีอะไรเลย
ถูกไหมคะ แต่เพียง แต่ว่ามันก็เอ่อบุ๋มบอกว่าอ้าวก็บุ๋มทำได้อย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่ใช่หรือว่ามีอะไรที่ดีกว่าก็ทำ
ทุกคนต้องช่วยกันไม่ใช่มานั่งด่าบุ๋มว่า
สิ่งที่บุ๋มทำมันไม่ถูกต้องหรือว่ามันแก้ไขได้ไม่ทั้งหมด
แต่บุ๋มบอกบุ๋มไม่รู้บุ๋มก็เป็นแม่ที่มีลูกสาวคนนึง
ก็แค่อยากเจอการเปลี่ยนแปลงบุ๋มก็ทำในสิ่งที่สองมือแม่คนนี้มันทำได้
ใครคิดว่าทำอย่างอื่นแล้วดีกว่าทำเลยค่ะเราต้องช่วยกัน
ไม่ใช่ว่ามานั่งด่าบุ๋มแต่ตัวเองก็ไม่ทำอะไรอย่างนี้
ผมก็ผมก็ไม่รู้ผมก็ทำในสิ่งที่ผมทำได้แค่นั้นเอง
ค่ะ คดีแก๊งปืนควายที่พัทลุงเนี่ยพฤติกรรมโหดเหี้ยมนะพี่บุ๋มคะ

มีให้การให้ลงชื่อในการร่วมรณรงค์ด้วย

โอ้ feedback ดีมากค่ะ ดีกว่าตอนที่ครั้งแรกอีกอะนะคะ
แล้วก็ ด้วยระบบการปกครองของปัจจุบันที่ยังไม่ได้เป็นสภาที่ชัดเจนนะคะ ค่ะ
ก็สามารถทำให้เกิดความสะดวกในการยื่นรายชื่อได้ด้วย
คือไม่ต้องเป็นสำเนาบัตรเหมือนครั้งแรก
เป็นรายชื่ออย่างเดียวแล้วก็เซ็นลายเซ็นแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือก็เป็นจริงกี่ชื่อก็ยื่นได้
แต่ที่ บุ๋มต้องการจำนวนเยอะเป็นเพราะว่า ค่ะ
อยากจะให้มันเป็นพลังของคนที่รู้สึกเหมือนกันมากกว่า
นะคะ แต่เราจะไม่มีการนั่งรวมตัวกัน
ค่ะ ขั้น ตอนของพี่ บุ๋ม คือเพราะอันนั้นมันก็ขัดกฎหมายด้วย

ก็จะไปยื่นทางสภานิติบัญญัตินะคะ หลายท่านจะกลัวว่าไปขัดกับพระราชอำนาจหรือเปล่า
หรืออะไรเปล่าเปล่านะคะ อยากจะให้เข้าใจว่าคำว่าเรื่องอย่างอย่างเช่น
เพราะว่าณปัจจุบันนี้ต้องอธิบายก่อนว่ากฎหมายของเยาวชนเนี่ยมันเป็นกฎหมายสากล
เราไปเพิ่มโทษอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ย
มันก็จะไปขัดต่อสากลเขาแล้วเขาก็จะประณามประเทศไทย
ในเมื่อมันแตะมันขยับอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย

แต่จะมีสักคดีที่โอนไปอย่างนั้นแล้วก็ประหารชีวิตไม่ได้อยู่ดีถูกต้องไหมคะ

นั้นสิ่งที่สิ่งที่บุ๋มทำก็คือการใครที่ฆ่าข่มขืนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเยาวชน
เราก็ไม่ให้มีการอภัยโทษเหมือนยาเสพติดที่ผ่านมา
เพราะว่า กรณียาเสพติดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการยื่นเรื่องแบบนี้เหมือนกันอืม
แล้ว ก็มันเป็นเรื่องของกฎหมายอภัยโทษค่ะ มันอยู่ในของสภานิติบัญญัติ ค่ะ
ไม่ได้ไปก้าวล่วงพระราชอำนาจเพราะว่าชีวิตนี้บุ๋มทำองค์กรทำดี
ก็อย่างที่บอกเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
เพียงแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถที่จะยื่นได้นะคะ
เรายื่นไปก่อนได้ไม่ได้ยังไงผู้ใหญ่ท่านจะพิจารณากันอีกที
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราจะได้ถูกไหมเพราะว่า เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้มันน่ากลัวมากขึ้นเพราะไม่ฉะนั้นเราแตะอะไรไม่ได้เลยกันอย่างนี้
ทุกคนก็จะคับแค้นใจแล้วก็แล้วก็นั่งด่าทอกันในโซเชียลเน็ตเวิร์ก

ค่ะ ด้วย คำว่าเยาวชนนะคะพี่บุ๋มพอเป็นคำว่า เยาวชนก่อเหตุแล้วเนี่ย แต่เรา ต้องขยับบ้าง ค่ะ
มันก็จะมีมุมที่ว่าเรื่องของสิทธิมนุษยชน
เรื่องของหลัก สากลที่ออกมารณรงค์ให้ยกเลิกโทษประหาร ใช่
แต่พอมาดูกรณีที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดพัทธลุงแล้ว

มันหลายจังหวัดนะมันจริงๆมันหลายจังหวัดอย่างที่กาญจนบุรีเนี่ยที่ลุมตีกันขนาดนั้นน่ะนั่นก็สิบค่ะอืม ค่ะ

แต่นั่นคือเจตนาฆ่าตีเข้าไปที่หัวขนาดนั้น
หรือแม้กระทั่งคดีที่พัทลุงหรืออีกหลายๆคดีที่เราเห็นค่ะ
ดังนั้นเราถึงถามว่าคำว่าเยาวชนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
แล้วเราไม่รู้ว่าคือบางคนเข้าสถานพินิจมาแล้วด้วย

นะคะ แล้วก็ออกมาก็ไม่ได้ทำงานอะไร
ดังนั้นเราก็บอกว่าโอเคไม่ได้บอกว่าสถานพินิจของเราไม่มีคุณภาพ
แต่เรากำลังถามเป็นคำถามกลับมาว่า

อย่างเช่นตอนแถลงข่าวอย่างนี้ควรเอาพ่อแม่มานั่งด้วยไหม
ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ช่วยให้รอดคุกมาตลอด
เพราะว่าอย่างแก๊งปืนควายตรงนี้เนี่ย

แต่คนในพื้นที่ก็บอกข้อมูลมาเยอะมาก

แต่เราต้องการให้พ่อแม่มานั่งตอนแถลงข่าวด้วยคือ
นี่คือเรื่องแรก นะคะเพื่อที่จะไม่ต้องคื ค่ะ
อย่างน้อยคุณยอมรับกับสังคมได้ไหม
ถ้ากฎหมายทำอะไรคุณไม่ได้คุณยอมรับกับสังคมได้ไหม

ไม่ใช่ใช้ชื่อเสียงแล้วก็อำนาจในการช่วยเหลือลูกอย่างที่ผ่านมา
อย่างที่สองก็คือในเมื่อกฎหมายมันแตะอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
เราก็ต้องลองทำอะไรที่มันขยับตัวกันได้
และให้พวกเขารู้ว่าสังคมไม่ยอมรับพฤติกรรมเยาวชนแบบนี้ค่ะ ค่ะ
พี่บุ๋มคะและอย่างนี้สมมติว่าเรากำลังที่จะ
รณรงค์ให้แก้โทษข่มขืนเป็นประหารชีวิต
แต่ว่ามันก็ขัดกับทางนานาชาติสากลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายอ๋อผมผมเดี๋ยว

คำว่าข่มขืนเท่ากับประหารเนี่ยคือกระแสสังคม ไปย้อนดูได้เลยบุ๋มไม่เคยเขียนคำว่าข่มขืนเท่ากับประหารเพราะ บุ๋มรู้อยู่แล้วว่าโทษสูงสุดของข่มขืนและ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ประหาร เออแต่ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย น้อยมากที่จะเป็นโทษประหารชีวิตทำไมผมถึงต้องไปนั่งในศาล ค่ะ
แล้วก็บอกว่าสารที่เคารพคะคดีเกมอะค่ะ

ษ อืม นี่คือมาตรฐานสิ่งที่เขา ค่ะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือค่ะ สิ่งสำคัญคือไม่อยากจะให้อภัยโทษในคดีลักษณะแบบเนี้ย คือ
ถ้าเชื่อมั่นว่าเรายังให้โอกาสก็ให้โอกาสไง
แต่ช่วยให้โอกาสใน คุกอยู่นานๆเราไม่ต้องการเดินปะปนกันอย่าง อืม
แล้วก็เพิ่มโทษให้เป็นสูงสุด
ก็คืออยู่ไปเถอะไปในนั้นน่ะ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าเราโอเคเราให้ชีวิตใช่เราให้ชีวิตคุณเราไม่ฆ่าคุณก็ได้
แต่คุณก็ช่วยอยู่ในนั้นนานๆได้ไหม
เพราะณปัจจุบันนักโทษยาเสพติดก็อยู่ในนั้นนานเหมือนกัน
เพราะว่าไม่งั้นก็ออกมาก็ขายค่าขายต่อ

แล้วเปอร์เซ็นต์ที่เราเรามานั่งเคลียร์กันอย่างนี้
ไปดูย้อนดูข่าวทุกข่าวได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเราจะปล่อยคนอย่างนั้นมาเดินปะปนในสังคมเหรอ?

ก็ช่วยอยู่นานไปได้ค่ะ

ให้ได้สักกี่รายชื่อคะถึงจะเดินหน้าไปยื่นเรื่องนี้

ตั้งใจแสนหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็วิธีการก็ง่ายขึ้น
แล้วก็คนรู้จักวิธีการคำว่าล่ารายชื่อแล้ว

แต่คราวนี้เนี่ย คนคนเข้าใจกันเยอะขึ้นก็ ค่ะ
น่าจะเร็วขึ้นค่ะ ไม่รอหนึ่งเดือนเหมือนคราวที่แล้ว
ค่ะ อยากให้พี่บุ๋มสรุปแบบนี้ค่ะ
จากที่พี่บุ๋มเนี่ยได้ลงพื้นที่
แล้วก็ไปช่วยเหลือในหลายกรณีหลายคดี

คดีที่พัทธลุงเนี่ยโอ้โหโหดเยี่ยมแล้วก็เป็นกระแสสังคม
พี่บุ๋มเห็นอะไรอะไรเกิดขึ้นในสังคมบ้างคะ?
คือที่พัทลุงเนี่ยนะโอ้มีการเอาคนมาตามด้วยนะ
ทำไมไม่จบ ไม่สิ้นสักทีเออโหด ร้ายเกินไป อืมค่ะ
คือสิ่งที่เราเจอก็คือหลายคนบอกว่า
เราต้องให้โอกาสเป็นสังคมที่ต้องให้โอกาสบุ๋มเข้าใจ
แต่หลายๆคนน่ะเข้าใจไหมว่าคนที่เป็นเหยื่อ
หนึ่งเหยื่อไม่เคยได้อยู่บ้านเดิมได้โดยเฉพาะเยาวชน
เด็กๆอะค่ะเหยื่อที่โดนข่มขืนที่เป็นเด็ก

เพราะสังคมรอบข้างเนี่ยนินทาเขา

เขาอยู่ที่เดิมไม่ได้เลยชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมจริงนะคะ
แล้วเด็กบางคนยิ่งถ้าเกิดโดนญาติในครอบครัว

เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนไม่มีคุณค่า
เขาทำตัวเหลวแหลกหลังจากนั้นเลยล่ะ

ดังนั้นนี่คือปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมว่าเราทำไมไม่ทำให้คนกลัวบ้างว่าเออนะเหมือนยาเสพติดอย่างเงี้ย
ประหารเลยนะเพราะโทษสูงสุดอยู่อยู่ที่ไหน

มันเหมือนกับตั้งแต่ลงไปช่วยพื้นที่แล้วมีอีกเยอะมากที่ส่งจดหมายมาหาบุ๋มนะคะ
เกือบพันคนที่โดนอย่างนี้แต่พูดอะไรออกมาไม่ได้

ดังนั้นวันนี้เราต้องแก้ไขกันหลายทาง
หนึ่งก็คือสอนให้ผู้หญิงเนี่ยรู้ว่าถ้าโดนแบบนี้เขาควรจะแจ้งที่ไหน
ไม่ควรเก็บงำไว้ เพราะว่ามันมีผลทางด้านกฎหมาย
อย่างที่สองก็คือเราก็ต้องสอนให้ผู้ชาย

ค่ะเอาละค่ะสอบถามจากคุณบุ๋มเพียงเท่านี้นะคะ